ชีวิตของคนเรามันมีความไม่แน่ไม่นอนเยอะมากเลย
ไม่รู้ว่าวันนี้พรุ่งนี้มันจะเกิดอะไรขึ้น
วันนี้ตื่นมาถ้าเกิดว่ายังมีลมหายใจก็
ถ้าเกิดแบบคิดถึงคุณพ่อคุณแม่รีบไปหาท่านซะ
กอดท่านซะหรือว่าโทรไปหาท่านก็ได้
เพราะว่าผู้ชายคนนี้อายุสามสิบห้าปี
เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเป็นวันเกิดของเขา
เขาตั้งใจจะขับรถไปหาพ่อไปขอพรพ่อในวันเกิดตัวเองระหว่างทางยังไม่ถึงบ้านของพ่อครับรถมันเกิดระเบิดขึ้นมาไฟลุกท่วมคลอกตัวเองตัวเองก็หนีตายคลานออกมาอยู่ข้างทางให้คนช่วย
บาดเจ็บสาหัส แล้วล่าสุดก็เป็นข่าวร้าย
เขาเสียชีวิตนะครับค่ะในวันเกิดนะฮะ

ยังไม่ได้พรจากพ่อด้วยซ้ำไปนะครับ
ของเทศบาลตำบลระแหงปฐุมธานีนี่แหละครับ
แปดสี่สามหนึ่ง กรุงเทพมหานครไฟมันลุกไหม้เร็วมาก
นะสักพักหนึ่งก็ ทั้งคันแล้วอะครับแล้วข้างข้างเนี่ยคนเจ็บเนี่ย
ตอนนั้นยังบาดเจ็บสาหัสเขายังมีชีวิตอยู่นะครับ
พลเมืองดีเขาเห็นก็เข้าไปช่วยแล้วกู้ภัยก็มาปฐมพยาบาล
คนเจ็บชื่ออธิพัฒน์เพชรโยธินอายุสามสิบห้าปี นอนดิ้นอยู่ที่พื้นด้วยความเจ็บปวดทรมาน
เพราะว่าร่างกายเขาถูกเพลิงไหม้ผิวหนังหลุดเกือบทั้งตัวครับ
แต่ยังคงมีสติขยับตัวได้ยกแขนขาได้พอพูดได้บ้างเล็กน้อย
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนปฐุมธานีลาดหลุมแก้วหน้าที่ว่าการอำเภอลาดหลุมแก้ว
นะเจ้าของร้านรับซื้อของเก่าเขาเป็นคนเห็นเหตุการณ์ชื่อว่าคุณวีรพันธ์จันแดง
บอกว่าตอนเขาเห็นเขารีบวิ่งไปช่วยเลยนะ
นะฮะตอนแรกได้ยินเสียงบึ้มคิดว่ารถชนกันหรือเปล่า
พอวิ่งไปโอ้โหเห็นรถคันนี้ครับไฟลุกท่วมเลย
และเห็นคนขับกำลังนอนอยู่ไฟคลอกทั้งตัวล้มกลิ้งอยู่กลางถนน
ตอนนั้นไฟไหม้อยู่นะไฟไหม้ตัวคนขับอยู่ด้วยครับ
นะฮะเขาก็เลยจับมาช่วยกันดับไฟตอนนั้นตกใจมาก
ให้ลูกน้องเนี่ยไปเอาน้ำมาช่วยดับก่อนเพราะทำอะไรไม่ถูกนะครับ
จากการพูดคุยตอนนั้นยังพูดคุยกับคนขับที่เป็นคนบาดเจ็บได้
เขาก็บอกว่าเขาขับรถออกมาจากบ้านย่านบางกระดี
จะไปเยี่ยมพ่อที่นครปฐมเพราะวันนั้นวันเกิดพ่อ
เอาวันเกิดเขานะสิบเก้ากันยายนเป็นวันเกิดตัวเขาเอง
อยากไปกราบพ่อในวันเกิดอยากได้พรจากพ่อ
แต่พอขับรถมาถึงจุดเกิดเหตุ จู่รถมันก็ระเบิดตู้มขึ้นมาครับ
ก็เลยเบี่ยงเข้าข้างทางแล้วไฟก็ลุกไหม้เร็วมากครอกตัวเขา
เขาก็ต้องรีบเปิดประตูหนีตายออกมาอยู่ข้างรถ
ไฟไหม้เต็มไปหมดเลยแล้วก็มีคนไปช่วยนะฮะ
อันนี้สิ่งเนี้ยเขาพูดกันกับคนที่ไปช่วยเขาแต่ล่าสุดเนี่ย
เราได้รับรายงานมาว่าตัวคนขับคือคุณอธิพัฒน์เนี่ย
เสียชีวิตแล้วนะครับเพราะถูกเพลิงไหม้ทั้งทั้งตัวนะฮะ
ส่วนสาเหตุเนี่ยยังสรุปไม่ได้เพราะว่าจากการตรวจสอบสภาพรถเนี่ย
ฝากระโปรงเนี่ยไม่ได้ถูกไฟไหม้มันเหมือนไม่ได้มาจากห้องเครื่องอะ
คุณผู้ชมนะจากด้านหน้าของรถมันยังสมบูรณ์อยู่ค่ะนะฮะ
แต่ว่าเพลิงลุกไหม้มาจากที่คอนโซลของรถแล้วก็เข้าไปที่ห้องโดยสาร
รถคันนี้ใช้แต่น้ำมันไม่ได้ติดแก๊สด้วย อ้าว
ก็ยังไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรมันระเบิดได้ยังไงก็ยังไม่ทราบ
เดี๋ยวต้องรอการตรวจสอบสาเหตุที่แท้จริงต่อไป
ใครขับรถต้องระวังตรวจสอบให้ดีถ้ามันมีเสียงผิดปกติ
รีบไปตรวจสอบซะเดี๋ยวมันจะระเบิดมาแบบนี้นะฮะ